มาดูความคืบหน้าอาการของสันติดวงสว่างกันบ้างนะครับ
ซึ่งญาติเตรียมย้ายคุณสันติดวงสว่างนั้นไปรักษาที่โรงพยาบาลสิริราชนะครับ
ด้านของมารดาของนักร้องดังก็ได้เดินทางเข้าไปดูอาการของลูกชายครับ
ญาติได้พานางวันนาผู้ทองอายุ เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเป็นคุณแม่ของคุณสันติดวงสว่างเนี่ยนะครับ
มาจากจังหวัดพิจิตรเพื่อเข้าเยี่ยมคุณสันติดวงสว่างหรือว่านายเจรผู้ทองที่ยังคงหมดสติบนเตียง
เนื่องจากสมองตายแล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ โดยนางวันนาได้จับมือลูกชายไว้ตลอดเวลานะครับ
ด้านของญาติได้ลงความเห็นว่าจะไม่มีการถอดเครื่องช่วยหายใจ โดยจะยื้อชีวิตของนักร้องชื่อดังจนถึงวินาทีสุดท้าย
โดยคุณสันติดวงสว่างเข้ารับการรักษาตัวตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก และไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกาย รวมทั้งลืมตาเองได้
และตอนนี้ทางครอบครัวกำลังจะทำเรื่องส่งตัวนักร้องลูกทุ่งไปที่โรงพยาบาลสิริราช
เพื่อทำการผ่าตัดเลือดข้างในสมองออก

จะย้ายสันตินั้นไปรับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลสิริราชได้นะครับ
เมื่อวานนี้มีคนที่ไปเยี่ยมบอกว่าพอคุณแม่ของคุณสันติเข้าไปเยี่ยม
ปรากฏว่าคุณสติลืมตาได้ขึ้นมาได้นะครับ
แต่คุณหมอบอกก็จริงยังไม่มีสติเหมือนกัน
คือเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้ของทางร่างกาย
เอาใจช่วยครอบครัวของคุณสันติด้วยนะคะ